สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
ในช่วงหลังนี้ค่ะแม้ว่าผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทยอาจจะยังไม่ได้ดีนัก
แต่ว่านักเตะไทยค่ะเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
ซึ่งฐานข้อมูลกลางเป็นที่ได้การยอมรับนะคะ
ตอนนี้ค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ปอนด์
คิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าสิบหกล้านสามแสนบาท
เป็นคนเดียวที่มีมูลค่าเกินหลักล้านปอนด์นะคะ
อันดับที่สองคือเจ้าอุ้มเทียทรบุญมาทันนะคะ
ค่าตัวณตอนนี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่น ปอนด์ค่ะ ประมาณ สามสิบ ล้านบาท
อันดับที่สามต่อมาก็คืออีกหนึ่งคนที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกค่ะ
ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะคะอยู่กับทีมโออิตะทูนิตะ
แล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงออกสตาร์ทเจลีกด้วย
ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น ปอนด์ค่ะ ประมาณ ยี่สิบสองล้านห้าแสนบาท
ส่วนอันดับที่สี่นะคะคือสองดาวดังในศึกโตยาต้าไทยลีก
นั่นก็คือสหรัฐอยู่เย็นแล้วก็ทริสตองโดนะคะ
ค่าตัวอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ปอนด์หรือประมาณ ห้า ล้านบาท
อันดับที่ห้ามีร่วมกันหลายคนเลยค่ะ
มีตั้งแต่อดีศักดรายสอนพันศาเหมวิบูลย์ธนบุญเกษารัฐ
ศิวลักษ์เทศสูงเนินแล้วก็เพรียพัฒนนชยา
มูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์หรือว่า แปดล้านสามแสน บาทค่ะ
ประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ดค่ะ
แถลงผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจของสโมสรค่ะว่า
รู้สึกเห็นใจนะคะที่ทีมเชียงรายยูเนเต็ด
ที่ต้องสลับออกมาเป็นทีมเยือนในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพัน
นัดที่หกที่จะพบกันวันนี้
ต้องยกเลิกอีเวนท์ที่เตรียมการเอาไว้ที่บ้านนะคะ
ตลอดจนเปลี่ยนแผนการเดินทาง
ขณะที่แฟนบอลหลายคนค่ะก็ลางาน
รวมถึงจองตัวเครื่องบินแล้วก็โรงแรมเอาไว้แล้ว
เนื่องด้วยจากว่าสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นนะคะ
และก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น
แม้ว่าทั้งสองทีมไม่มีใครที่อยากจะเปลี่ยนโปรแกรม

รวมถึงแฟนบอลค่ะการสลับโปรแกรมเย่าเยือน

และก็ยังขอภาวนาให้สภาพอากาศที่จังหวัดเชียงราย
กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
โดยค่ำคืนวันนี้เย็นวันนี้นะคะไทยลีกเตะกลางสัปดาห์ครบทั้งแปดคู่ค่ะ
คู่ที่น่าสนใจนะคะเวลา ห้าโมงสี่สิบห้านาทีมีการท่าเรือเจอกับตราดนะคะ